สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด
ใหม่แล้วให้เยอะ อ้าวไปไหนแล้วคะใหม่อะ
ใหม่ ใหม่จริงๆตอนนี้ใหม่เลย อืม ฮะ มาสายมากมดดำ
จริงจะบอกว่าข้างหน้าตรงนี้ค่ะ
ตรงแยกลาดพร้าวเขามีการทำถนนนิดนึง
คือตอนนี้เขามีการปิดไอ้ตัวตัวสะพานข้ามใช่หนูก็มาทางนั้น
ก็แล้ว ก็ แล้วไง เล่าให้ฟังเฉย เล่าให้ฟังเฉยเล่าให้ฟังเฉย
ก็จะบอกเอาข้างหน้ามันดูแบบรถติดหน่อยช่วงนี้ เขาเขา พื้นที่
เขาปิดฝั่งหนึ่งค่ะตอนนี้คือเหมือนแบบปิดชั่วคราว
เพื่อที่จะมีการทดลองเรื่องของการแบบซ่อม ซ่อมแซมทาง
ก็คือทางที่จะเลี้ยวโค้งเนี่ยถ้าจากดินแดงวิ่งตรงไปใช่ไหมคะ
ก็คือทางที่จะโค้งไปทางลาดพร้าวผลโยธิน
กับทางที่จะตรงข้ามไปดินแดงช่วงนี้เขาก็จะปิดหนึ่งช่องการจราจร
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืมนะแต่เมื่อวานก็ไม่เป็นผลนะอืม
ไปดูสิ่งที่ทุกคนโอ้โห ช็อต feel ช็อต feel นะฮะ มันดูแบบมายังไง
รางวัลนะฮะผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
คุณผู้ชมครับเลขท้ายสองตัวนะฮะออกมาแล้วได้แก่เจ็ดสาม ค่ะ
เจ็ดสามนะครับแล้วที่สำคัญรางวัลที่หนึ่งลองดูนะฮะ
ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สาม เห็นไหมเหมือนกันเลย เนี่ยครับ โอ้
มันเกินไปเนอะพี่เนาะ เลขหน้าสามตัว สี่สองศูนย์กับแปดร้อย
ข้างล่างเอ้ยอ่าเลข ท้ายสาม ตัว สามห้าห้าแล้วก็ห้าสี่สี่ เลข ท้ายสาม ตัว
โอ้โหเลขแบบ แต่ดูสินั่นน่ะ อุ้ยดูถูกแล้วเนี่ยสี่สี่
บนล่างเห็นไหมเจ็ดสามเหมือนกันเลย อู้แต่ว่าของเราเป็นสี่สี่หนึ่งไง
ฮะ เมื่อวานเราอ่านข่าว ที่เป็นข่าว ที่คุณยายไปแก้บนอะ อ๋อ
ที่รำที่รำแก้บนเมื่อวานนี้ ไหนสี่สี่หนึ่งอยู่ตรงไหน
ไม่บอกว่ามันมีห้าสี่สี่มันมีสามห้าห้าและห้าสี่สี่
มันเบิ้ลเบิ้ลมากเลยอะไหนสี่สี่ไหนสี่สี่หนึ่งคืออะไร
ห้าสี่สี่ยังไงเลขท้ายสามตัว อย่าไปคิดถึงตรงนั้น
เลยเนอะ เขาไม่สนใจก็สนใจเจ็ดสาม
เจ็ดสาม เลขท้ายสองตัวเลย มันเกินไปนะพี่น้อง
คนก็บอกว่าอะไรมันล็อกขนาดนี้มันก็ไม่ล็อกหรอกแต่ถามว่ามัน
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันออกดูสิมันออกมาได้ยังไงเนี่ย
แต่ว่าแม่แม่ของอีเจี๊ยบเรียบด่วนถูกนะเห็นประกาศเอาไว้
เจ็ดสามเหรอคะ อืมถูกข้างบนถูกรางวัลที่หนึ่งหรือถูกข้างล่างนะคะ เออ
ไม่รู้เหมือนกันไม่ใช่คือมันมีอันเดียวเป็นลอตเตอรี่
โอเคถูกแล้วแหมดูสิ
ดีนะมันเป็นเจ็ดสามถ้าเป็นเจ็ดศูนย์นี่เจ็บใจเลยเนาะพี่หนุ่มเนาะ
อะไรนะ ก็ใช่ไงเจ็ดเจ็ดศูนย์กูก็คิดอะ ดีแต่ว่าออกไปเจ็ดสาม
โดนล้อจนโอ้โห โชคดีมากเป็นยังเป็นเจ็ดสาม เออ
แต่ใครถูกรางวัลก็แสดงความยินดีด้วยกันละกันนะคะ
เอามาดูเรื่องนี้ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือเปล่านะคะ

เรื่องเกี่ยวกับรายงานคุณภาพอากาศโลกเลยนะคะ
อยู่อันดับห้าจากทั้งหมดเก้าประเทศนะคะ
ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถ้าไปดูเป็นระดับภูมิภาคแล้วนะคะ
ไปดูทั่วโลกบ้างของเราอยู่ที่อันดับห้าสิบเจ็ดจากหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประเทศนะคะ
ส่วนข้อค้นพบหลักในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไทยนะคะ
ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามี เจ็ด จาก เก้า ประเทศนะคะ
ก็จะมีเพียงแค่สองประเทศเท่านั้นนะคะ
เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ
โดยค่าเฉลี่ยรายปีอยู่ที่ สามสิบจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
รองลงมาคือ สปปลาวค่ะ ยี่สิบเจ็ดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
แล้วก็เวียดนาม ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
น้อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
โดยที่ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ แปดจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
ซึ่งก็ลดลงจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้อยละห้าสิบแปด เลยนะคะ

ต้องบอกว่ามีจำนวนเมืองอำเภอที่มีมลพิษมากที่สุด
จากทั้งหมด สิบห้า อันดับของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ไทยมีเจ็ดอำเภอค่ะที่มีมลพิษสูงนะคะ
ก็คืออำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรี

ครองตาคดจังหวัดราชบุรี
ท่าวาสุกรีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ยางซ้ายจังหวัดสุโขทัย
ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยมีอยู่ห้าเมืองด้วยกันนะคะ

ภูมิอากาศอย่างเช่น
ความชื้นสูงแล้วก็พายุ
เนื่องมาจากปรากฏการณ์ลานีย่า
แต่ทีนี้มาตรการของรัฐบาลเนี่ย

จากการต่อกรกับวิกฤตมลพิษทางอากาศนะคะ

ก็จะไปต่อกรสู้กับเรื่องของอากาศเนี่ย

ค่าแนะนำขององค์การอนามัยโลก

ที่ รัฐบาลไทยต้องกำหนด

สามารถใช้เป็นข้อมูลพื้นฐาน

ใช้สารเคมีเป็นพิษในกระบวนการผลิต

ส่วนประชาชนในภาคเหนือของไทยเนี่ย

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนมีนา
กับเมษาของทุกปีเนี่ยค่ะ
ก็พบว่าการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว

แล้วก็รวมไปถึงการขยายการลงทุน
ของบริษัทอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ของไทยเนี่ยค่ะ
เพื่อที่จะผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์

คือมันเป็นสาเหตุหนึ่งของมลพิษข้ามพรม

มาตรฐานในเรื่องของการปล่อยมลพิษ

อืม นี่นะครับ อืม

พอมีเรื่องของฝุ่น

ก็ หลายที่ก็พยายามบอกว่าโอเค

ก็อยากให้สอนลูกสอนหลาน
ล้างจมูกจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะ

แล้วก็ปล่อยไปข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็บีบก็ออกไปข้างหนึ่ง
ไปดูหน่อย เนี่ยฮะว่าไงวัยรุ่นมาล้างจมูกกัน ชอบคนทรงนี้ ทรงยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย มันทำมันทำคือเนี่ยฮะ คือจริงๆแล้ว ไม่ได้ยากเลย นะครับ
คือเด็กเนี่ยควรจะต้องล้างจมูก นะฮะ อืม
อย่างน้อยก็สักวันละครั้งหรือสองวันครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยครับ
โดยเฉพาะเวลาที่เป็นหวัด เป็นหวัดเนี่ยนะ ฮะ อ่าใช่ใช่
เด็กๆที่เป็นหวัดมีน้ำมูกเนี่ยก็ควรจะต้องล้างจมูกแบบนี้ นะครับ
ก็คือเรียกว่าเข้าวงการนี้มันออกยากนะฮะวงการฟันน้ำนมนะครับ
ก็คือวัยรุ่นทรงแบดเนี่ยนะฮะอย่างทางเปเปอร์เพลนเนี่ยก็เขาออกมาทำคลิปลง
ติ๊กต๊อกนะฮะ พร้อมกับมีแคปชั่นบอกว่าทรงยังแบด
ล้างจมูกอย่างบ่อยมาล้างจมูกกัน เนี่ยนะครับ อ่า
งานนี้ก็เรียกว่าถูกใจคุณพ่อคุณแม่ จริงเพราะว่าบางทีเด็กๆเนี่ย
พอเวลาจะล้างจมูกเขาจะกลัว เนาะ ใช่เขาจะกลัวเพราะ ฉะนั้นก็ต้องแบบ
มีต้องคอยพยายามไม่เป็นไรลองทำดูนู่นเนี่ยอะ
ตอนนี้คือขวัญใจฟันแก๊งฟันน้ำนมเขาก็มาสอนแล้ว น้ำนม
เด็กๆเห็นแล้วก็ทำตามกันเลยทีเดียวจริงเพราะว่าครั้งก่อนนี้บอกว่า
แปลงฟันตอนเช้าก็ด้วยนะโอ้โหเด็กอยากจะแปลงฟันกันใหญ่เลย
เนี่ยครับแล้วที่สำคัญตอนนี้นอกจากการล้างจมูกแล้ว
ล่าสุดมีคุณพ่อคุณแม่ขอมาแล้วนะฮะบอกช่วยทำคลิปวิดีโอกินผักให้เด็กดู
โอ้โหน้องจะได้กินผัก เด็กจะได้กิน
ผักเพราะเด็กบางคนไม่กล้ากินผักไม่อยากกินผักไม่ชอบกินผัก
ก็จะได้กินผักกัน เนี่ยนะครับ คือเพราะว่าทางเรเวอร์เพนก็ถือว่าเป็น โอ้ น่ารัก
ศิลปินที่เด็กๆเนี่ยชื่นชอบมาก แล้ว เพลงก็ดังร้องแบบเป็นกันทั้งนั้นเลยล่ะใช่ ใช่
แล้วลูกเป็นไงบ้าง โอเคค่ะตอนนี้เริ่มแบบเข้าที่เข้าทาง
แรกเวลาเขาร้องเราจะไม่รู้ว่าแบบทำยังไงให้เขาหยุดอะ
เลยแบบตอนนี้มันเริ่มแบบโอเคเริ่มรู้ว่าอ๋อแบบนี้คือง่วงนอน
แบบนี้คือหิวแบบนี้คืออยากทำอะไรอะไรอย่างนี้ก็ดีขึ้นค่ะ
คือทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขามีการโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก
ก็ที่อยู่ในถิ่นอากาศไม่สู้ดีพบว่าโครงสร้างสมองเปลี่ยนไปเลยทีเดียวนะคะ
หลายอย่างเลยค่ะเขาบอกว่ารวมถึงความหนาตัวของเซลล์ประสาทด้วย
ที่มันจะบางลงซึ่งเป็นตำแหน่งของความฉลาดด้วยนะคะ
อีกงานวิจัยดูความจำความคิดเร็วก็พบว่าเปลี่ยนไปเช่นกัน
แล้วก็ลดพัฒนาการสมองของเด็กค่ะ
เราจะอยู่กับมันอย่างไรดีนะคะอย่างที่บอกไป
น่ากลัวนะ น่ากลัวจริงเพราะว่า ตอนนี้นี่คือ ใช่
เวลาเดินออกไปไหนมาไหนเนี่ยก็ควรจะต้อง
มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ นี่จะเดินขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะ ทำไมอะ
เดินเข้ามาสวยๆอย่างเงี้ยเหรอ เสื้อตัวนี้ขอนะ ไม่นี่ พูดแล้วนะ ขอนะเสื้อตัวนี้ขอนะ รองเท้า รองเท้าเข้ากับเสื้อนะวันนี้ ไม่ก็ เขาปิดสะพาน
ใครจะมาแถวนี้เขาปิดสะพานแล้วนะคะ เขาบอกไว้แล้ว
จริงมีสิบห้า สิบหกแล้วก็ยี่สิบสองอีกวันหนึ่งนะ

ต้องดูเวลาดีนะเดี๋ยวน้องบอก

กระทรวงคมนาคมก็ไม่รู้อะเนาะ นี่ไงเห็น ไหม ไม่ อ่าเขาปิดทำไมลองเช็คสิ
นี่ไงเดี๋ยวรถเมย์ดูให้วันนั้นวันนั้นดูแล้ว เขาบอกเหตุผลนะคะว่าเขาลองทดสอบกันลองปิดดู
ใช่เนี่ยเขาบอกทดลองสามวันปิดสะพานข้ามแยกลาดพร้าว สิบห้า

เหมือนเขาจะเหมือนเขาจะสร้างถนนเพิ่ม
โดยก่อนหลบคือจะมีการพื้นที่ซ่อมแซมค่ะ
ก็เลยขอทดลองปิดเบี่ยงจราจร
เพื่อศึกษาสภาพการจราจรก่อนจะเริ่มการดำเนินงานจริง
แล้วก็หาแนวทางแก้ไขของโครงการ
แต่ตอนนี้ศึกษาเสาร์อาทิตย์เนอะ

ทำไมไม่ เสาร์อาทิตย์ยิ่งติดแม่ตรงนั้นอะจุด

คือเขาต้องทดลองสภาพ อ๋อเออใช่ก็ต้องต้องต้องดูรถต้องดูรถเยอะ

เออว่ารถเป็นยังไง ยี่สิบสองมีนาอีกวันหนึ่งนะพี่นะ

เดี๋ยวถอดให้เลยเธอวันนี้ฉันสำนึกผิด

ไปพักครบทรงชาติ อะครบธงชาติเดี๋ยวกลับมานะครับ
เอาละฮะหลายๆคนวันนี้วันที่

เป็นวันที่นายกจะยุบสภาหรือเปล่าไปวัดใจนายกดู
เพราะว่านายกเขาพูดเป็นในอยู่แล้วว่าทำไมจะต้องมายุบวันเกิดเขา

วันเกิดแกยี่สิบเอ็ดมีนาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเห็นความชัดเจนมากขึ้น
เช่นการแบ่งเขตสอสอ บางคนเนี่ยนะฮะถ้าเราเคยเจอแบบอุ้ยสอสอคนนี้เคยอยู่บ้านเรามานานๆ อือหือ
อาจจะไม่ใช่แล้วเขามีการแบ่งเขตใหม่ของกรกตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อย่างกรุงเทพเนี่ยวันนี้แบ่งกันแบบโอ้โห เยอะมากเลยนะเยอะสุด
มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วกลายเป็นแขวงอะเมื่อก่อนสอสอจะเป็นเขต
กลายเป็นว่ามันจะมีแขวงใช่ไหมแขวง กลายเป็นว่าเขาแบ่งตามแขวงแล้ว
มันก็ไม่เหมือนเดิมที่เราเคยเคยไปเลือกตั้งกันแล้วบางจุดก็ไม่ได้เหมือนเดิม
วันนี้ก็เลยบอกว่าเออกรกตมีมีการแบ่งเขตใหม่ ก็อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยฮะ
ก็หลายๆที่อาจจะไม่ เหมือนเดิม โดยเฉพาะต่างจังหวัด เขตดุสิตนะ
ต่างจังหวัดยังไม่เหมือนเดิมเลยบางจังหวัดมีสอสอเพิ่มขึ้น
บางจังหวัดสอสอเหลือคนเดียวด้วยซ้ำไปบางจังหวัดก็สอสอน้อยลง
ก็ต้องไปติดตามกันดูนะฮะว่าเขตของคุณจะต้องเลือกใคร
ก็คือหลังจากยุบสภาปุ๊บคงจะลั่นกองยาวว่าแต่ละคนเป็นยังไง
ตรงไหนอะไรยังไง เพราะหลายคนก็มีความชัดเจนแล้วล่ะวันเสาร์วันศุกร์นี้
อืม อาทิตย์นี้เป็นสุดท้ายแล้วว่าใครจะไปไหน นะฮะวันนี้คุณวิษณุเครืองามเนี่ย อืม
รองนายกรัฐมนตรีเขาเปิดเผยถึงกรณีที่หลายฝ่ายคาดกันว่ายี่สิบ ยี่สิบมีนาคม
ก่อน happy birthday นายกตู่ ว่าตอนนี้จนถึงนบัตรนาวเนี่ย
นายกก็ยังไม่ได้หาลือนะ ยังไม่ได้หารือและตนก็ไม่ทราบ
แต่คงหนีไม่พ้นเพราะวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนั้นคือครบสี่ปี ครบสี่ปี
ของรัฐบาลชุดนี้ นะฮะก็หมดวาระกันแล้วล่ะ
ผัวพันกันอยู่ในระยะเนี้ยถามถึงขั้นตอนการออกพระราชกฤษฎีกา
ประกาศยุบสภา คุณวิษณุกล่าวว่าต้องดำเนินการยกร่างจากนั้นก็นายกก็จะนำ
ขึ้นทูลเกล้านะครับเพื่อลงพระปรมาภิไธยต่อไปโดยในร่างพรบดังกล่าว
จะระบุชัดเจนให้มีผลในวันไหนซึ่งนายกสามารถนำขึ้นทูลเกล้าได้
โดยตรงนะครับจริงแล้วไม่ต้องผ่านคอรมออันนี้เป็นอันเดียวที่ไม่ต้องผ่านคอรมอ
ตอนนี้ยังไม่ได้สั่งให้ทำแต่ถามว่าร่างไว้ไหมคุณวิศนุบอกเขาร่างไว้เตรียม
ประมาณวันที่สิบสามสิบสี่แล้ววันที่สิบห้า ก็เขาก็จะแบ่งเสร็จสิบหกก็ วันนี้อาจจะประกาศได้ ต่อจากนั้นใครจะยุบไม่ยุบเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เชิญ ค่ะ วันเนี้ยค่ะ

ถ้าส่งมาก็คือประกาศวันนี้เลยเหรอคะอาจารย์ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ตามที่เขาคาดการณ์กันใช่ไหมคะ
เขาส่งมาวันไหนเราประกาศให้วันนั้นทุกฉบับที่กกตส่งมาไม่เคย เอาแช่ไว้เลย
เสาร์อาทิตย์ก็สามารถ ยกเว้นว่าเขาส่งมาค่ำนะเราก็บอกเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน วัน
วันหยุดราชการก็สามารถที่จะประกาศ ได้ก็คราวที่แล้วก็ประกาศวันเสาร์ นั่นค่ะ
เขาบอกครั้งที่แล้วก็ประกาศวันเสาร์เพราะ ฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยถามว่านายกประกาศได้ไหม ค่ะ
ไม่ใช่จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นายกก็ประกาศได้ เราได้แต่คาดคะเนว่า
แต่นายกจะประกาศก่อนเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน ส่วนกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย
เขาแบ่งเขตเสร็จหมดแล้วแล้วก็เตรียมส่งให้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับ
คุณวิศนุกล่าวว่าเหตุผลที่ไม่สามารถยุบสภาในช่วงก่อนหน้านี้ได้เพราะรอวันนี้แหละ
ทุกอย่างตอนนี้พร้อมหมดแล้วนะฮะจริงแล้วการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่ก็เสร็จหมดแล้ว
เมื่อวานเราอาจจะงงตัวเองติดตามข่าวเกี่ยวกับการแบ่งเขตเลือกตั้งในกรุงเทพเนี่ย
ก็งงเพราะว่าบางเขตก็ไปร่วมกับเขตนู้น
คุณดูดี บ้านคุณไปลงกับเขตไหนมันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาก็จัดการได้ตามคาดตนคาดว่าในวันที่สิบหกมีนาคมเนี่ยน่าจะประกาศได้
ถ้ากรกตส่งมาในรัฐบาลวันไหนเนี่ยก็สามารถประกาศให้ได้
ตรงกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ประกาศได้

ก็เลยถ้าสมมุติจะประกาศเนี่ยเขาอาจจะประกาศก่อน

แม่

มันสาระบอกให้สาระ

วันนี้คือเอาง่ายย้ายไปย้ายมากันจบหมดเลย
แล้วก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละเขตของคุณวันนี้

เริ่มจะเห็นนโยบายกันออกมาเต็มเหนียวแล้วล่ะ
วันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งเขาแบ่งเขต

โดยจำนวนสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย

จำนวนเขตเลือกตั้งท้องที่ที่ประกอบเขตเลือกตั้งเนี่ย

เป็นจุดที่มีสอสอเยอะที่สุด

หรือนครราชศรีมาเนี่ยสิบหกเขต

เป็นเกงขาสั้นที่มันมันโหวมากว่ะ โอ้ใช่

อ้าว จบแล้วเหรอเล่าหน่อย สิเอาสิคนอยาก รู้แล้วยังไงเอา ต่อไป เร็ว ๆเอ จังหวัดไหนนครศรีธรรมราชเพิ่ม

ก็เพิ่มอีกหนึ่งเขตเลยก็ไปดูกัน
เริ่มแล้วนะฮะเรามาดูกันว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะยุบหรือเปล่า

โอเคแล้วเดี๋ยวได้รู้นะครับว่าจะมีใครไปอยู่ที่ไหนบ้างเนาะ

เออแล้วก็แน่นอนว่าอาจจะมีหน้าตาแปลก ใหม่
คนที่ไม่คิดว่า จะจะไปที่นี่ก็ไปที่นี่
อุ้ย เห็นไหมแม่มาแล้ววงในหรือเปล่าแม่

เขาไม่ได้พูดเอง

ฉันก็อ่านตามสคริปต์ที่เธอเขียนมานี่ไง
เอาแล้วที่แม่เล่า เมื่อกี้กินสตรอเบอรี่มา

ก็นี่ไงก็สคริปต์เขียนมาฉันก็อ่านตามสคริปต์

เอ้าโอเคไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเรื่องแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
ห้องน้ำเจ็ดสีตามวันเกิด
พร้อมกับห้องพิเศษนะฮะ
คือชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขาฮือฮานะครับ
เมื่อมีพระครูภัยจิตธรรมาภรณ์หรือพระอดุลครับ
ท่านก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ ที่วัด เชียงทอง โอ้ โห สดใส
นี่ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้ โอ้โห
นี่เห็นไหม เนี่ยนะ

คือเป็นไปตามวันเกิดคุณผู้ชม
ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะที่มีสี

มันจะช่วยทำให้เรายังไงหมายถึงคนเกิดวันไหนก็เข้าห้องน้ำสีนั้นเหรอ
ก็นี่ไงก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เนี่ยนะฮะ
คือเขาทำเอาไว้นะครับที่วัดเชียงทองครับตำบลท่าวังทองที่พยาว
ก็จัดสร้างห้องน้ำเจ็ดสีครับตามสีประจำวันวันเกิดนะฮะ
ของทั้งชายแล้วก็หญิงแล้วยังมีห้องน้ำพิเศษนะ
สำหรับ แอล จี บี ที คิว ซึ่ง ซึ่งเขาใช้ชื่อ ไม่ต้องทำก็ได้ไหม
ชื่อว่าห้องน้ำห้องน้ำหญิงเป็นหอหีบยอยักษ์สรีงองู นะครับโดยสร้างเรียงเป็นเอ่อภาคเหนือ
รูปตัวยูทั้งหมดสิบแปดห้องนะฮะ เนี่ยแหละครับ ด้านนายแถลงคำเงินครับ
ก็เป็นมคทายกของทางฝั่งวัดเชียงทองเลยครับเปิดเผยบอกว่าไอ้การสร้างห้องน้ำเจ็ดสีเนี่ยนะ
มันเป็นความคิดของพระครูไพจิตรธรรมพรนี่แหละ เพื่อให้คณะศรัทธาหรือคนที่เกี่ยวข้องที่มาชมพิพิธภัณฑ์ของวัด
แล้วก็หอระคังเก้าชั้นได้ใช้ห้องน้ำตามวันเกิดของตนเอง
มีการตกแต่งฝ้าเพดานด้วยโทรทัศน์เครื่องเก่า แล้วสร้างเนี่ยนะ
การสร้างเนี่ยตอนนี้มันยังไม่เสร็จสมบูรณ์เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก่อน
ขณะที่พระอดุลเองเนี่ยนะฮะก็กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการสร้างห้องน้ำเจ็ดสีมณีเจ็ดเด้ง
บอกว่าเนื่องจากวัดเชียงทองถูกจัดถูกจัดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะประจำจังหวัดพะเยา
แล้วก็มีคณะศรัทธาเนี่ยเขาออกมากมายก็เลยต้องการที่จะสร้างห้องน้ำที่มีความพิเศษขึ้นมาเนี่ยนะครับ
หากท่านใดสนใจจะร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำก็ติดต่อได้เลยที่วัดเชียงทองหรือทางเจ้าอาวาส

ห้องน้ำวัดเนี่ยมันมันไม่พอเพียงพอต่อการที่ว่าวัดเนี่ยคนเข้าคนออกเยอะ
แล้วก็อยากจะทำแบบมันให้พิเศษหน่อย เพราะว่ายังไม่เคยมีมีที่ไหนทำส่วนมากเนาะ
ก็เลยอยากจะทำห้องน้ำเจ็ดสีเฉพาะคนที่เกิดแต่ละวัน
ตั้งแต่วันอาทิตย์ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์
เลยทำมาเพิ่มมาอีกอันหนึ่งพิเศษ
ประเภทสอง แล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงมีเจ็ดห้อง

ห้องน้ำของเด็กด้วยก็เพิ่มมาอีกห้องหนึ่ง

แต่จริงบางคนนี่แบบที่ชอบใส่เสื้อสี
แบบว่ามงคลตามวันนี่ไงเข้าห้องน้ำตามวันมงคลได้ไหม

จะมีแบบคือเรียกมีแค่เป็น แค่ประเทศเดียว อะ กำหนดสี
สีประจำวัน เป็นสีประจำวันเนี่ย
ประเทศอื่นเขาไม่มี ใครเป็นคนตั้งอะเธอ มาตั้งแต่สมัยในวังหรือเปล่าในวังเขาใส่เสื้อ อะไรนะคะ ประเทศอื่นไม่มีใช่ไหม ประเทศอื่นไม่มี
ไม่มีมีแค่ประเทศไทยเนี่ยประเทศเดียวที่มีมีสีประจำวัน
เมื่อก่อนคนในรั้วในวังเขาก็จะใส่ อ่ามดดำรู้ว่าเอาวันจันทร์สีอะไร
สี เหลือง เอาเร็ว เหลืองอังคารวันจันทร์สีเหลือง

ตัวในสีหนึ่งไงคะ หนูว่าน่าจะเป็นความเชื่อแหละค่ะ อื มอืม
แล้วก็เมื่อก่อน ใช่ อะหาต่อเลยพี่ หาข้อมูล นี้เนาะ ไปดูเรื่องนี้ค่ะ
พริตตี้สาวมีแชร์พริตตี้มาด้วยนะคะ ต้องบอกว่าไปตุ๋นลงทุนเทรดหุ้น
เรียกว่าเหยื่อเนี่ยนับร้อยศูนย์เงินกว่าร้อยล้านเลยทีเดียวอะค่ะ
ทางด้านพลตำรวจตีพุทธิเดชบุญกระพือผู้บังคับการกองกำกับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยี
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มนางสาวเวทิกาค่ะ คนนี้นะคะอายุ สามสิบ ปี
หมายจับข้อหาร่วมกันกู้ยืมเงินอันเป็นการช่อกงประชาชน
ร่วมกันช่อกงประชาชน ร่วมกันนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
โดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายกับประชาชน
โดยไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
คือมันเนื่องมาจากว่าตอนที่นางสาวเวทิกาเขายังทำงานเป็นพิตรี
ชักชวนให้เพื่อนสาวที่ร่วมวงการด้วยกัน
หรือว่าชาวบ้านทั่วไปให้มาลงทุนเทรดหุ้น
โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยเคยชนะการแข่งขันนักเทรดระดับโลก
พร้อมกับเปิดรับฝากเทรดลงทุนเป็นแพ็คเกจนะคะ
ก็คือรับประกันผลตอบแทนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเช่นสมมุติว่า
ถ้าลงทุน สามหมื่น เนี่ยอีกหนึ่งเดือนคุณจะได้เงินปันผลถึง
หกหมื่น เขาบอกร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แบบนี้
นอกจากนี้ค่ะผู้ต้องหา ยังมีการตกอยู่ขนาดเนี้ยเนี่ย
โพสต์ภาพการโอนเงินตอบแทนเป็นจำนวนมากให้กับลูกค้า
เพื่อที่เขาจะยืนยันนะคะว่ามันได้ผลตอบแทนจริง
รวมทั้งนี่เลยอันนี้เป็นแบบ กลงทั่วไปของทุกคนที่เขาทำคือ
อวดสินค้าแบรนด์เนม มีรถหรูมีที่ดินใช่สร้างบ้านนะปลดหนี้ให้กับญาติพี่น้องอืม ความร่ำความรวย
แล้วก็เรื่องของการไปทำสาธารณประโยชน์ต่างก็คือเอาง่ายสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ
มีผู้เสียหายนับร้อยลายที่หลงเชื่อจนนำเงินมาลงทุนมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
คือช่วงแรกเนี่ยเขาต้องบอกว่าผู้ต้องหาเนี่ยพอไปเทรดอ้าวจ่ายเงินปันผลจริง
สเต็ปเดิมเลยอะพี่เหมือนเดิมเลยอันนี้
หลังจากนั้นเอาละไม่เป็นไปตามที่บอกเอาไว้แล้วก็ปิดช่องทางการติดต่อทั้งหมดแล้วก็หนีค่ะ
ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายก็พากันเข้าไปแจ้งความตำรวจตามท้องที่ต่างๆกระทั่งตามจับกุมมาได้นะคะ
แล้วจากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การปฏิเสธค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบยังไปพบอีกบอกว่าผู้ต้องหาคนนี้
เขามีหมายจับคดีลักษณะเดียวกันเนี่ยอีกมากถึงสิบเอ็ดหมายจับ

กลวิธีเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอันนี้

มันไม่มีใครใครก็จะมา

ขนาดเราเทรดด้วยด้วยมือของเราเองอะ
เรายังเจ๊งได้เลยถูกต้องป่ะค่ะ
ถ้าสมมุติ robot มันเทรดให้เราได้ดีหมด
เราก็ไม่มีคนจนสิ ถูกป่ะ

สีมีอิทธิพลต่อชีวิตซึ่งได้คนไทย
ได้ความเชื่อดั้งเดิมมาจากรัฐธิพราม

ก็คือเป็นกลายเป็นดาวนพเคาะประจำวัน
คือก็จะมีเทพพระอาทิตย์พระอาจารย์ก็คือเกิดจากพระอิสวร
ก็จะทำให้สัตว์เหล่านั้นป่นแล้วก็เอาผ้าห่อ

ก็ไม่มีแม่เขาบอกว่ามันมีแค่ไทย

ต้นกำเนิดสีประเทศไทยคือเกิดจากรัฐธิพรามฮินดู
ก็คือ ที่ประเทศไทยมดดำประเทศอื่นไม่มีนะ

พระอาทิตย์ก็จะเกิดขึ้นมาพระจันทร์ก็จะเกิดขึ้นมา
พระอาทิตย์ พม่าเป็นสัตว์ ไม่มี

เวลา เขาบอกว่า เวลาเรา ดวงไม่ดีหรืออะไรเงี้ย ไปชเวดากองอะเออที่เวลาเราไป ไหว้ อืม
เราจะต้องไปลดเทวดาประจำตัว

วันจันทร์ตัวอะไร วันจันทร์ตัวอะไร วันจันทร์ ไม่ได้อะ เน้นๆเลยเออจ
มันก็จะมีสัตว์ของมันของใครของมันอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เราติดตามกันมานานเหลือเกิน
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าใบเตยกับแมนเนี่ย

เดินทางมาตามนัดเพื่อฟังคำสั่งจากพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ
เขานัดวันนี้อย่างที่บอกเลย

โดยแมนเนี่ยมีท่าทางผ่อนคลาย
พร้อมกับทำสัญลักษณ์ยกนิ้วโป้งทักทายสื่อมวลชนตอนที่มาถึง
นี่ ส่วนใบเตยก็ใส่หมวกปิดบังใบหน้า
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใดนะฮะ
ภายหลังแมนกับใบเตยเนี่ยลงมาจากศาลก็ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
ว่ายังไม่มีการสั่งฟ้องคดี
ซึ่งทางอายการเนี่ยเลื่อนมาฟังคำสั่ง

เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบเมษายนเนี่ยพร้อมกับพวกรวมแปดคนฮะ โดยแมนเนี่ยเปิดเผยว่า เริ่มเข้าใจกระบวนการกฎหมายว่ามีความซับซ้อนในการทำสำนวนต่างๆ ตนเนี่ย รู้สึกว่าได้รับความยุติธรรมเพราะทางอัยการเนี่ยได้พิจารณาอย่างละเอียดต้องขอบคุณมากๆที่เลื่อนออกไปนะครับ
ขณะที่ใบเตยเนี่ย ระบุว่าเราเครียดกันทุกวัน เราไม่มีงานมาเก้าเดือนเต็มแล้ว
และด้วยความที่เป็นคนมีชื่อเสียงเลยกระทบกับชีวิตในหลายๆอย่างมาก
ที่ผ่านมาตัวเองให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตามทำตามกระบวนการยุติธรรมมาโดยตลอด
ไม่มีการหลบหนีออกนอกประเทศเลยไม่เคยคิดจะหลบหนีเลยด้วยซ้ำไป
เรามีเสียงเขาพูดหน่อยไหมครับเพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาพูดกันอยู่

เราก็แค่มารับทราบในวันที่เหมือนเจอพี่

คือตอนนี้ เราเราเครียดกันทุกวันนะนะ
เพราะว่ามันเป็นการเครียดเรื่องที่แบบ
ไม่เคยเจออะไรที่แบบเราไม่มีงานอะ
เราไม่มีงานแล้วก็ ไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยอะ
ด้วยความ เป็นคน มีมีชื่อเสียงด้วยค่ะ เก้า เดือนอะ
มันเลยมันเลยกระทบกับชีวิตหลาย ๆ อย่างเยอะมาก
แต่ก็ในการรับทราบของกระบวนการทางกฎหมายเราก็

ซึ่งซึ่งอย่างที่พี่เจอใบเตยกับพี่แมนทุกครั้ง
เราให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานที่ผ่านมา
แล้วก็รวมถึงรวมถึงมาจนถึงณวันนี้
ใช่ค่ะเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีพฤติการหลบหนี

ไม่เคยไม่เคยมีอะไรตามที่ตาม ที่ ข่าวออกไปเลยสักอย่างข่าวออกไป เนาะ บางที
ไปส่งเอกสารส่งทุกอย่างไปทุกรอบนะคะ
เอาจริงแล้วอะไปทุกรอบเลยแล้วก็ไปก่อนหน้าวัน
แป๊บนึงนะคะโหมีหลายตัวนะ เขาบอกว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

ผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่ตะวันออกสัตว์มงคลคือเสือ
ผู้ที่เกิดวันอังคารที่ตะวันออกเฉียงใต้สัตว์มงคลคือสิง
วันเกิดวันพุธทิศใต้สัตว์มงคลคือช้างมีงา
ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทิศตะวันตกสัตว์มงคลคือหนูมีหาง
ผู้ที่เกิดวันศุกร์ทิศเหนือสัตว์มงคลคือหนูไม่มีหาง

มีหนูมีหางกับหนูไม่มีหางด้วยเนี่ย
ใหญ่เลยน้องบางทีพี่นับผิดพี่ก็ต้องนับใหม่อายุยิ่งเยอะขึ้น
เขาบอกว่าถ้าเป็นวันเสาร์ค่ะสัตว์มงคลคือนาค
แล้วก็ผู้ที่ไม่ทราบวันเกิดนะคะ
หรือว่าเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยก็คือสัตว์มงคลช้างไม่มีงา

อ๋อหนุ่มไม่เคยไปพม่า เนี่ยกำลัง search ดูอยู่เหมือนกันเนี่ย

ของหนู ใช่ไหมอย่างเขาบอกว่าจะมีแบบว่าเทวดาประจำตัวหนู ค่ะ

ความมั่นคงมั่นคงเสร็จก็เทวดาประจำตัว
เทวดาประจำตัวเสร็จปุ๊บก็เป็นสัตว์มงคล อ่าที่ชเวดากองอันเนี้ย
หนูเคยไป หนุ่มไม่เคยไปใช่ไหม ไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
เห็นตอนนี้เขาไปกันที่แม่เขาไปดูดวงกับคุณมาติตี้ใช่ไหม ที่เป็นน้องอีทีเหรอ
ใช่เห็นตรงนี้เขามีรูทไปไป กันเยอะ อ่าเดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่หมอแหลปแพนด้าเนี่ยเขาเตือนนะฮะ
บอกว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยอย่าหาทำเอายาทาเล็บทาฟันให้ขาว
เขาบอกสารอันตรายเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับ วันนี้ฮะหมอแลบแพนด้านะครับ
นักเทคนิคการแพทย์ชื่อดัง ได้มีการโพสต์นะฮะเป็น Facebook เนี่ย โอ้โห
โดยเตือนระบุบอกว่าพี่ๆช่างแต่งหน้าตามงานประกวดบางคนเนี่ย
ยังชอบเอายาทาเล็บมาทาฟันอยู่ ฟันจะได้ขาววิ้งทันใจ
เห็นคลิปแล้วสงสารน้องๆเพราะยาทาเล็บนั้นมีสารอันตรายหลายต่อหลายตัว
และมีสารก่อมะเร็งด้วยนะฮะห้ามเอาเข้าปากโดยเด็ดขาด
อย่าลืมว่าในยาทาเล็บนั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญก็คือ
อ่านยากเลยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่านเอาเองแล้วกันตรงเนี้ยนะฮะ มันคือ อะไรคะ อ๋อ
คือก็บอกงี้ฮะมันเป็นส่วนผสมในยาทาเล็บที่ควรจะระวังแล้วก็อันตรายนะครับ
ตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสารที่เขามักจะเอามาใช้เป็นส่วนผสมในการผลิตสี
แล้วก็ยังเป็นยาฆ่าแมลงแล้วก็พลาสติกนะฮะ
ใช้ในยาทาเล็บเนี่ยจะทำให้ทาได้ง่ายเรียบมีความยืดหยุ่นได้ดี
แต่เขาบอกว่าห้ามเอาเข้าปากและเป็นสารก่อมะเร็งทำให้ลูกเนี่ยนะฮะ
พิการแต่ กำเนิดเลยนะ ขนาดนั้นเลยนะครับ อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็คือเป็นสารก่อมะเร็งที่มักจะใช้เป็นส่วนผสมของสีทาเล็บ
ทำให้ยาเคลือบเงาเล็บแข็งตัว แล้วก็เกาะกับเล็บได้ดี ราคาถูก
แต่ว่ามีพิษต่อร่างกายมีไอระเหยถ้าสูดดมเข้าไปจะทำให้แสบจมูก
แสบคอแสบตาปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนทำลายภูมิคุ้มกัน
แล้วก็เป็นสารก่อมะเร็งอีกด้วยนะครับยังมีอีกนะฮะยัง
มีโทลูอีนนะตัวนี้เป็นสารที่เรียกว่าเป็นตัวทำลายอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผสมในยาเคลือบเงาของเล็บมีกลิ่นฉุนแสบจมูกระคายเคืองตาถ้าสูดดมเข้าไปเนี่ยคุณจะเกิดอาการเวียนหัวถ้าสูดดมมากๆนะฮะจะเกิดการสะสมที่ตับและก็ไตมันมีผลต่อการทำงานของระบบประสาทและเป็นอันตรายต่อลูกในครรภ์และ

บุกสถานีตำรวจชัยวานนี่ นี่ อุ้ย อะไรเนี่ยดาวตกป่ะ บอกขอเสียงมาด้วยเขาโพสต์คลิปวิดีโอข้อความ
เรื่องราวของชาวบ้านบอกว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดรัศดรบ้าน
หนองแซง ถ่ายไว้นะ อุ้ยเป็น ตาย้านแท้ มันมันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่ เขาถ่ายด้วย ไอโฟนนะฮะอุ้ย มันคือ
บอกอะไรเนี่ย บ่บ่บ่มันเขาเบิดก่อน เบิด เดี๋ยวขอเสียงหน่อย
เขาเมฆ อุ้ยอีหยังนี่ ไม่ใช่ พูดอะมันกระจายออกแล้วนั่น มันไม่ใช่ฝนเทียมเด้อมันเป็น นั่นมันหยังนั่นมันลอยไปพุ่น อุ้ยเป็นตาย้านแท้ มันแล้วมันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่
อุ้ยมันคืออีหยังเนี่ย มันสิลอยมาหาดาวดวงนี้บ่ ดูดูมันจะชนดาวไหม มันอันนั้น ตอนที่แม่กำลัง ชนดาวไหมเขาบอกมันจะชนดาวไหม
มันจะชนดาวไหม ดูให้หมดก่อน อ่าเดี๋ยวนะ เบิร์ด เบิร์ดเบิร์ดหรือ เขาเมฆ
เมิดแล้วเข้าเมฆแล้ว เออเข้าเมฆแล้ว โอ้ยมันย่านนะ ก้อนเมฆเด้อ อุ้ยอีหังนี่คือเป็นตาย่านจ้ะ มันคือตาย่าน
ชนดาวแล้วหายนางบอก อืม มีแต่แสงนะ แต่ว่า มันหลอบเมฆด้วยเนาะเห็นบ่
แล้ว หมดแล้ว เบิดแล้ว มันล้อมดาว บ่ล้อมบ่ล้อมมันสิผ่านไปเลย หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว หายไปหมดแล้วอะมันคืออะไรเป็นเหมือนแสงประหลาดอย่างเงี้ยเหรอ
คนเริ่มเจอกันเยอะเนอะ แต่เพนตากอนก็บอกอีกหน่อยจะธรรมดา
เหรอเป็นเหมือนกับเป็นดาว อันนี้ผมดูแล้วไม่ใช่ยานอวกาศนะ
ดูแล้วเหมือนกับเป็นเป็นเศษแบบเหมือนกับ ตกอะไรอย่างเงี้ย ดาวตกอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่า แต่ที่ที่นาซาเขาบอกว่ามีอีกหลายดวงที่แบบดาวเคราะห์น้อย มันช้านะ มันไม่เร็ว
ตอนนี้เขากำลังทำการวิเคราะห์วิจัยอยู่ที่ว่าจะมีโอกาสเมื่อไหร่เขาจะแถลงเนอ
พุ่งชนโลกอีกหลายดาวแบบหลายหลายดวงมาก ที่แบบแบบมันจะบุดบิดไปมาอยู่เข้าวงโคจรอะไรเนี่ย
เพราะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นางก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ยแหละ
แต่แม่บุญเนี่ยเห็นก่อนหน้านี้มานานแล้ว
เมื่อตนเนี่ยเห็นปุ๊บก็เลยเอากล้องมาถ่ายไว้
แล้วก็คิดว่ามันชนดวงดาวเขาว่าอย่างนั้น
เมื่อมาถึงใกล้ดวงดาวปุ๊บแม่มันค่อยหายกลายเป็นควัน อุ้ยเหรอ
แล้วจางหายไปหรือไฟป่าเธอ
อะไรไฟป่ามันจะบ้าหรือเปล่ามันลอยอยู่บนฟ้า
หรือแบบจุดไฟผ่านแล้วเป็น ไข่ เนี่ยมัน เหมือนกำลังตกลงมา
เหมือนตกเป็นเออเหมือนตกลงมาแล้วก็เหมือนแบบ

ขณะที่ในคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นหลายจังหวัดนะ

กาลสินก็เห็นเช่นกันวังสามหมอก็เห็นเหมือนกัน

เวลาประมาณทุ่มครึ่งเมื่อวานเนี้ย

บางคนก็คอมเมนต์เออตุ๊กกี้มาดูทุกวันนะ ถึงเวลาปุ๊บดูไหม

พี่ตุ๊กกี้เออเห็นในอินสตาแกรม
เขาบอกว่ายางต่างดาวครับระวังกันเด้อ
บางรายก็คอมเมนต์เชิงวิทยาศาสตร์บอกว่า

หมายถึงว่าเวลา แล้วอะไรเดินอยู่ตรงหน้ากล้องไม่ใช่หรอกมั้ง มันเลยถ่าย อันนี้ไม่ได้ติดหน้ากล้องหรอก
เขาบอกว่า จรวดธรรมดาแค่ไอพ่นที่ปล่อยออกมาชาวบ้านเขาว่า
บวกกับอุณหภูมิที่ต่ำมากทำให้เกิดการควบแข็งของ
แสงเรืองกระจกโอ้นี่ก็วิทยาศาสตร์จ๋าเลยกลางคืนขนาดนั้น
ไหนดูไปฟังเสียงชาวบ้านหน่อยซิว่าว่ายังไงกันบ้าง
มันพ่นพ่นแสงพ่นแสงประมาณนี้ละจ้ะเป็นไอเป็นไอแสง แล้วก็ค่อยๆไปก็เลย อืม

แล้วก็ควันจังหายไป
เสียงนางน่ารักเนาะ น่ารักมากเลย

ไปบึงกาฬเถอะ ไปไหว้พ้ ระ โอ

ผมติดตามคุณอยู่ ทุกการเคลื่อนไหว
คุณจะไปลงใช่ไหมลงโขงใช่ไหม ไปไม่ต้องขึ้นมาเลยก็ได้อยู่นั้น ไหว้หน่อยไปไหว้หน่อย
ที่เขามีการออกมาประกาศตามหาคนขับแท็กซี่ที่แบบว่าไล่ภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ย
ลงกลางทางแล้วก็ยืนยันบอกว่าช่วยมามาขอขมารวมมาถึงขอโทษหน่อยนะคะ
เนี่ยมีการประกาศเอาไว้บอกด่วนครับตามหารถแท็กซี่สีเขียวเหลืองทะเบียน
ตามนี้เลยรับ รับภรรยาและลูกผมจากโรงพยาบาลพญาไทสองก็คือ
ภรรยากับลูกเนี่ยไปหาหมอฟันนะคะแล้วก็มีการแบบว่าเรียกรถแท็กซี่มา
ก็มีการติดตามตัวคนขับรถแท็กซี่ค่ะ
ทราบชื่อคือนายสมชาติคาดประคอง

จากการสอบถามนายสมชาติเขาให้การ
บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ
ระหว่างเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลผู้เรียกรถ
โดยแจ้งกับตัวเองว่าให้ไปส่งผู้โดยสารที่ซอยอินธรรมระสิบเจ็ด
แต่จริงแล้วผู้โดยสารต้องการให้ไปส่งที่ซอยอินธรรมระสี่สิบ
ซึ่งตัวเขาเองมีธุระส่วนตัวก็เลยไม่สามารถไปส่งได้
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของทางคุณสมชาตินะคะ
ทีนี้จากคำให้การของคนขับแท็กซี่กรมการขนส่งทางบกพิจารณาแล้ว
โอ้โหบอกเลยว่าโทษคุณเอาไปเลยแบบหนักเลยนะคะ
ฐานความผิดไม่ส่งผู้โดยสารณสถานที่ตามที่ตกลงกันไว้
โทษของเขาคือเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทค่ะ
แล้วก็มีการสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับรถเป็นเวลาสามสิบวัน
แล้วก็ให้เข้ารับการอบรม เกี่ยวกับกฎระเบียบแล้วก็บริการอีกสี่ชั่วโมง
นี่หนักสุดแล้วเนี่ย เท่านี้เลย
ใช่เนี่ยสูงสุดและอัตราโทษเปรียบเทียบปรับสูงสุดคือหนึ่งพัน ค่ะ อืม

บางทีกฎหมายบางอย่างมันก็ถึงเวลาแล้วหรือเปล่า
ไม่ไปส่งเลยทีเดียว นะคะ

วันนี้ไปตามเพจจับโป๊ะดารา

ผู้จัดการนางเอกดัง

ถ้านางเอกดังเนี่ยจอมเนเน่
อีเวนต์ไหนก็จะตามไปตบเอ้ย
ตามไปทวงเงินทุกอีเวนต์เลย
นางบอก แล้วเจอกันอีเวนต์หน้า thank you นะฮะ
แล้วก็มีแฮชแท็กผู้จัดการคนไหนนะแล้วนางเอกดังคือใครนะ
งานนี้ ชาวเผือกแห่ถามพร้อมคาดเดากันไปต่างนานา
บางเนี่ยมันชอบเขียนอย่างนี้ใครจะไปรู้วะ
คุณรู้เลย รู้เลย บ้างก็เดาไม่ยาก เขารู้กันหมดแล้ว

ผู้จัดการด้วยเพราะเขากำลังมีประเด็นกันอยู่นะบัตรตอนนี้
ผู้จัดการกับดารา เขาเห็นว่าเขาต้องการแบบเงินอะไรอย่างเงี้ย
ที่เคยติดกันไว้เหมือนว่าเขาว่าเออทำไมไม่ค่อยคุยกัน
เคลียร์เขาบอกให้อยากให้เคลียร์ให้ชัดเจน

ไปดูนี่ดีกว่าน้องก้อยกับ นิกกี้ น้องก้อยคือ
มันมีข่าวลือออกมาเรื่องของความระหองระแหงของคู่นี้
สำหรับคุณนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพรนะคะ
ทีนี้ฝ่ายชายคือคุณนิกกี้เอง
เขาไปวันเกิดพี่ตุ๊กกี้คือประมาณสักสองวันที่แล้วค่ะ
พูดความในใจถึงฝ่ายหญิงในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดของคุณตุ๊กกี้พี่สาวคนสนิทนะคะ
ใจความเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ผมรักรองจากแม่ผม
อันนี้ผมพูดเรื่องจริงคิดถึงสุดหัวใจฝากถ่ายด้วยอยากให้กลับมาไม่ได้เจอหลายวันแล้ว

คือทางด้านฝั่งของคุณก้อยเองเขาก็ยังไม่ได้มีปฏิกิริยาหรือว่า
ความเคลื่อนไหวใดนะคะถึงประเด็นเรื่องนี้
มีเพียงโพสต์รูปลงไอจี
แต่เมื่อเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ในแต่ละโพสต์กับ
โอ้โหเขาเขียนกันบอกว่ามีชาวเน็ตทั้งแฟนคลับนะคะ
แสดงความคิดเห็นมีแบบสองมุมเลย
มุมหนึ่งคือเชียร์ให้กลับมาคืนดีกัน
และอีกมุมหนึ่งถึงขั้นยุโยงให้เลิกลากันไปเลย
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงยังต้องเจอคนดีอีกมากมาย
ขณะหนึ่งก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะ
โผล่เข้าไปคอมเมนต์ในอินสตาแกรมเดี๋ยวลองดูซิ
เขาเขียนบอกว่าเป็นโสดไปเถอะนิกกี้

ปากบอกไม่หึงไม่หวงแต่ความจริงทุกคนทนไม่ได้หรอก
ลองดูเพื่อนรอบตัวที่เขาคบแฟนนาน
ก้อยทนมานานได้นานขนาดนี้เนี่ย
ในใจก็คือรักจึงทนสุดท้ายก็บั่นทอน
หลังจากนั้นไม่นานนิกกี้เข้ามาตอบกลับนะคะ
บอกว่าสงสารตัวเองไหมอย่ายุ่ง

ใช่ อย่าสอแหละ

เขาบอกว่าสงสารตัวเองไหมอย่าสอใส่เกือก

เขาบอกว่าห่างกันทะเลาะกันขอคืนดีกัน

ก็มือขาดเหมือนระหองระแหงเลิกกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่ทำไมทุกคนพุ่งประเด็นไปที่บอกว่าความหึงความห่วงล่ะ

โห ไม่ให้การแสดงอีกแล้ว

ขอบคุณนะที่ยังจำได้ว่าบ้านหนูอยู่ไหน

ตุ๊กกี้ก็รู้เรื่องนิกกี้ เยอะนะ เออ โทรหาพี่ตุ๊ก กี้ แต่ไม่ ต้องโทรหาตุ๊กกี้หรอก รู้ แล้ว โทรหา พี่ตุ๊ก งั้นโทรหาพี่ตุ๊กกี้เอาละ กัน สุขสันต์วันเกิดพี่ตุ๊กกี้ ย้อนหลังด้วยนะ มา เล่าให้ฟังว่าที่อยากรู้

ไม่ เอการแสดง

คุณนี่มันแบบคุณมดดำ
ชีวิตคุณไม่ควรเป็นดาราคุณคุณเป็นนักการเมือง

รู้ตัวละครชัดเวอร์ แหม

อยากให้บังเอิญมีเสียงหลุดออกไปอะ

ทัวร์ครั้งเดียวกูเจ็บพอแล้ว
แล้วกูก็จะไม่ยอมเจ็บอีกแล้ว

เราหยุดแล้ว แต่ ท่านน่ะยังไม่หยุดก็ฉัน และเป็นผู้ รู้นะ
ทุกวันนี้ฉันไม่รู้อะไรอีกแล้ว

ไม่ได้ไม่ได้ ห้ามถามห้ามถาม เราหยุดแล้ว

ใช่ไหมน้องนายเป็นน้องชายไหมเป็นลูกคนโต เป็นลูกคนโต

ก็เดี๋ยวรอรอน้องก้อยออกมาพูดอีกทีแล้วกัน ค่อยคุยกัน
แล้วทำไมเขาตามหากันไม่เจอแล้วทั้งที่เขาก็ลุกไปไหนมาไหนด้วยกัน
มึงก็โทรหาเขาสิ โอ้โหยังไม่จบ
แล้วแม่ตอบทำไมหนูอุตส่าห์แบบแลนดิ้งแม่สวยๆแบบ

คือเมื่อก่อนเนี่ยแบบเราทำงานมาด้วยกันไง

เป็นหลายสิบปีแล้วสนุกมากเลยล้วงลับตับแตกอะ

เออนั่นแหละสมัยสมัย จริงหรือไม่

เพราะเป็นรายการที่ไปไปสอกับเรื่องชาวบ้านเยอะมาก

เออยุคสมัยก่อนมันแบบมันไม่ได้เหมือน

เดี๋ยวนี้รถรถทัวร์นี่ตะเวนตามท้องถนนเลยนะ
แล้วแล้วรถทัวร์จะไปจอดตามปั๊มน้ำมันดู

ก็ไอ้ปูปายาไงกลับมาจากฮอลลีวูด
อีแม่แม่เชื่อหนูนะแม่

แต่ทัวร์ลงอาคมของแม่มันช่วยไม่

เขาก็เข้าใจ พูดนะปูไปยามันบินมาจากอเมริกามาสอนฉั

แม่แม่ไปลงอาคมเยอะแยะไปหมดเลยอะแม่
แต่เวลาทัวร์ลงทีอะอาคมแม่ไม่เห็นจะช่วย

พวกเราทุกคนน่ะเนี่ยลงอาคมกันเต็มเหนียวเลยเนาะ
แต่เวลาทัวร์ลงอาคมเราไปไหนกันหมดแม่
มันบินมาสอนฉันจากอเมริกาเธอ โอเค
โอเคพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเรื่องน้องนายหน่อยเดี๋ยวกลับมาฮะ
คือเมื่อกี้เนี้ยมีคนบอกมาบอกว่า
นั่งเนี่ยจะเห็นกันไปข้างในอยู่แล้วพี่หนุ่ม
มันไม่เห็นหรอกมันไม่มีอะไร

มันไม่มีอะไรเลย อ้าวไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยหมายความว่า

โอ้โหซูมขนาดนั้นเลยเหรอ

ตายแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไปโพสต์ภาพเมื่อกี้

เอาไปดูนายณภัทรหน่อยนะฮะ

ไปทริปพักร้อนกับทางช่างแต่งหน้าของเขานะฮะ

คิดถึงมากปรากฏว่าเนี่ยแหละฮะคือ

เมื่ออินสตาแกรมของนายณภัทร

ถึงบรรยากาศสนามบินช่วงกลางคืน

แล้วหลังจากนั้นก็เป็นรูปมือของนายเนี่ย

ใบเฟิร์นเองก็รีโพสต์ภาพนี้ลงบน

พร้อมกับระบุข้อความว่ากลับมาแล้วครับ
เนี่ยบรรดาแฟนคลับก็กรี๊ดกราดนะฮะ

คนเรามันรักกันถ้าห่างกันมันต้องคิดถึงขนาดนี้เหรอแม่?

เหรอพี่ ไม่

การมีผัวมาลองได้ด้วยเหรอ?

เมื่อก่อนเมื่อก่อน บุกตีเลยไม่อยากคิดถึงพอแล้วเหนื่อยแล้วมันแก่แล้วไง

คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบคนปฏิบัติ

บีบยาสีฟันโอ๊ยไม่เอาไม่ต้องมาทำ เธอเล่าอีกแล้วเธอเล่ามา

ชอบไม่ชอบชอบทำให้เขาชอบนวดให้นะ

ไปแล้วสวัสดีฮะ อยากรู้แล้วสวัสดี
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา